ครับเดี๋ยวดูปัญหาของเพื่อนบ้านหน่อย ค่ะ
เพื่อนบ้านลำที่อะไรพวกนี้ ไม่รู้ใครเคยเจอขนาดไหน
อ่า ไปดูตรงนี้ก่อนไปดูบ้านนี้ก่อนกันแล้วกัน

แล้วก็ตรงนั้นก็ก่อเป็นปูนปลูกต้น

มุมจากด้านนอกซอยมองเข้าไปด้านใน
อันนี้มันจะเหมือนแบบเป็นหน้าบ้านเขาใช่ไหมมองไปฝั่ง

แต่ถ้าเกิดมองจากมุมด้านนอกเข้าไปด้านในเวลาเราเข้าซอยเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาล้ำมาครึ่งซอยอะ

บอกว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย สร้างโรงจอดรถบนถนนหน้าบ้าน
เคยร้องเรียนทางเทศบาลบางครูรัฐไปแล้วนะอยู่ที่นนทบุรีนะฮะ
อยากให้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะเนื่องจากเพื่อนบ้านเนี่ยอ้างว่าสนิทกับสภาเทศบาล
สนิทกับสอทอในท้องถิ่นแล้วควบตำแหน่งผู้นำหมู่บ้านด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่หมู่บ้านตรงนี้นะครับ
นี่เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะฮะแต่ละแต่ละฝั่งนะทาวน์ฮาวส์สองชั้น
นี่เห็นไหมอ่านี่ อ๋อทางขวานั่นน่ะเหรอ
จอดโอ้ยอ๋อนี่คือถนน โอ้โหเดี๋ยว เยอะไหมเยอะไหม
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ ก็นี่ก็ทำอยู่นี่ไงเห็นไหมล่ะ
มีจักรยานยนต์เห็นไหมมีหลังคาโรงจอดรถ นึกว่าจอดรถคันใหญ่
รถบรรทุกหรืออะไรจอดมอเตอร์ไซค์เหรอคะ คือบ้านฝั่งซ้ายมืออะ
ที่มีประตูรั้วด้านในอะคือเจ้าของคลิป อ๋อที่เขาถ่ายมาบอกเหลือถนนครึ่งเดียว
เขาบอกเขาเอารถเก่งเข้าบ้านไม่ได้อะ ก็ใช่อะสิจะเข้ายังไงตีวงแบบไหนล่ะทีนี้
เข้ายังไงเห็นไหม มันตีวงเข้าไม่ได้เลยพี่อุ๋ย
ไม่งั้นก็ต้องจอดแบบจอดขวางข้างโรงจอดรถเขาอีกทีนึงนึกออกไหม
คือเอาเข้าไปในตัวบ้านไม่ได้อะ ไม่ใช่ไง แต่มันใช่เรื่องไหมอะ
เอามีที่ไหนเคยเจอมากกว่านี้ คือเขาเขาตกลงกันหรือเขาเขาเขาเจรจาขอซื้อที่
ครึ่งซอยตรงหน้าบ้านเขาแล้วหรือเปล่าพี่อุ๋ย ถ้าเจรจาเขาคงไม่อัดคลิปร้องสื่อหรอกค่ะ
ใช่ไหม แล้วมีเห็นไหมมีกระถางต้นไม้คือทำเหมือนกับเป็น
ตั้งเป็นแนวอะ เออเหมือนเป็นหน้าบ้านอะ เหมือนเป็นพื้นที่บ้านเขาเลยอะ
ซึ่งตรงนี้ความจริงมันคือถนนสาธารณะ ใช้ร่วมกันของบ้านในซอย ถนน ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าบ้านฝั่งซ้ายบ้านฝั่งขวาฝั่งขวาจะเอารถเข้ารถออกก็
ก็มีที่ถอยให้กันใช่ไหมถอยหน้าถอยหลังให้กันนี่
วันดีคืนดีนี่เป็นอย่างนี้ก็มีเห็นไหมฮะ ตอนนั้นจอดรถเก๋งนี่
เขาไปจอดรถเก่งอย่างนี้ เออเนอะมันเอออ๋อ มีล้างถ้วยล้างจานนี่เห็นไหม
หรือเขามองว่าคือปกติมันก็จอดรถหน้าบ้านตัวเองกันได้อยู่แล้ว
ทีเนี้ยแดดมันลงก็เลยขอทำหลังคาหน่อยอย่างนี้ป่ะ โอ้ไม่ไหวสิ
คือถ้าไม่มีหลังคาอย่างนี้มันก็ยังเอาถอยเข้าถอยออกสลับกันไปสลับกันมา
อันนี้มันไม่ได้เลย ท่านผู้ชมครับเจ้าของคลิปเนี่ย มันกั้นแนวเลยใช่ไหม
คือคุณภูเมฆนะฮะคุณภูเมฆเนี่ยบอกว่าผมเอารถเข้ามาจอดที่บ้านไม่ได้ไปโดยปริยาย
ด้วยหลังคาที่ที่มันยื่นมาหลังคาบ้านของฝั่งเพื่อนบ้านที่ต่อเติมยื่นมา
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาบอกว่า ก็ต่อหลังคาออกมาให้ชนกันไปเลย

คือคือฝั่งนั้นเนี่ยผมดูท่าทางเขาก็เอารถเข้าบ้านไม่ได้นะ แต่เขาเข้าถอยแบบ
อ่าเขาจอดอย่างงี้ได้ไง อ่าแล้วฝั่งบ้านคุณภูเมฆซ้ายมือยังไง เออใช่
ก็คือให้จอดเหมือนกัน แล้วโรงรถด้านในบ้านมีไว้ทำไม เออให้ทำเหมือนกัน
ก็ต่อออกมาชนกันเลย เพื่อ ใช่ไหมล่ะคุณภูเมธบอก เออว่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหมากกว่านี้อีกนะฟูกที่นอน กระบะทรายแมวอะไรนี่เต็ม
เห็นไหมเต็มไปหมด คือมันมาแบบมันไม่ใช่แค่ในพื้นที่หลังคาโรงจอดรถที่ยื่นอะ
มันล้ำไปอีก ซื้อบ้านตรงข้ามไปเลยดีกว่าขายบ้านให้เขา
รู้จะทำยังไง คุณภูเมฆบอกซื้อบ้านหลังนี้มาสามปีนะฮะ เออหวาย
เจ้าของบ้านคนเก่าเขาบอกไว้แล้วว่าเออมันมีปัญหานะ
เพื่อนบ้านหลังอื่นก็เจอปัญหาแต่ไม่มีใครกล้ามาเผชิญหน้า
แต่คุณภูเมฆบอกแม่ผมก็ผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวคงจะเคลียร์กันได้
เพราะว่าบ้านพี่สาวผมอยู่แถวนี้ สุดท้ายเคลียร์ไม่ได้
ต้องเอารถไปฝากจอดแถวบ้านพี่สาว โถ
เคยร้องเรียนเทศบาลเมืองบางคูรัฐไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครมาจัดการให้สักทีนึง
ส่วนตัวไม่อยากมีปัญหาหรอกนะแต่อยากให้เขาเนี่ย
ช่วยเห็นใจเพื่อนบ้านอยู่ร่วมในสังคมอย่างอย่างแบบ

คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องเห็นใจแล้วนะพี่อุ๋ย
มันเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมที่เรียกว่าซอยบ้านนะ
เดี๋ยวลองฟังเขาก่อนลองฟังคุณภูเมฆก่อน
ซื้อบ้านมันอยากให้โล่งพื้นที่สังคมต่อให้เพื่อนบ้านไม่ได้มาใช้ตรงนี้ก็จริง
แต่มันก็สมควรจะอยู่ในสภาพดั้งเดิมของมัน ไม่ใช่ว่าถือวิสาสะมาใช้ส่วนตน

มีครับแต่นี่อยู่บ้านพี่สาว ก็คือมาจอดก็
สังคมมันก็ต้องมีกฎถ้าไม่มีกฎมันก็อยู่อย่างนี้เละเทะกันไปหมดนะครับ
แล้วก่อนอันนี้เคยมีการพูดคุยกับฝั่งตรงข้ามไหม
พูดคุยครับไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันครับ

ล่าสุดทางประธานหมู่บ้านนะฮะ
ชื่อคุณอมรเที่ยงแท้

หลังจากเห็นเป็นข่าวก็เลยมาดูให้แล้ว

แต่ไม่รู้จะทำยังไงแก้ไขลำบาก

มีการต่อเติมไหมก็ต่อเติมกันทุกหลังคาเรือนนั่นแหละ

ยังเจ้าของบ้านที่ต่อเติมโรงจอดรถ

คุณก๊อฟก็เลยออกมาคุยกับทาง

มา นี่เห็นไหม นี่คือคุณก๊อฟเหรอ คุณก๊อฟเขา
เลยบอกเอางี้เดี๋ยวลื้อให้ก็ได้

แต่ไอ้โครงหลังคาอะไรพวกนี้ยังลื้อไม่ไหวลื้อเองไม่ได้

เดี๋ยวต้องหาช่างเอาเครื่องไม้เครื่องมือมารื้อให้

แต่คุณก๊อฟเขาพยายามบอกว่าเอาแล้วคุณแหมต่อให้ผมลื้อให้คุณก็จอดรถบ้าน

แต่คุณภูเมฆเขาบอกเขาจอดเข้าบ้านเขาไม่ได้ เขาจะเอารถเข้าบ้านเขาเนี่ยเขาเอาไม่ได้
แต่คือไอ้เรื่องว่าจะจอดได้ไม่ได้เนี่ยผมว่าต่อให้บ้านเขาไม่มีรถอะ
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหม คือคุณจะไปสร้างโรงจอดรถล้ำมาโดยจะบอกว่า ใช่
เอารัชพรเธอเธอไม่มีรถนี่หรือเธอก็ไม่เห็นเธอเอารถมาจอดนี่
ต่อให้เอาเข้ามาเธอก็ถอยเข้าถอยออกลำบากเธอก็เห็นเธอจอดอยู่หน้าซอย
ฉันจะสร้างอย่างนี้ไม่ได้หรือยังไง ไม่ได้ไง ไม่มีสิทธิ์
คุณไปซื้อถนนหน้าซอยก่อนแล้วคุณค่อยสร้างอะ เก็ตไหม
นะไม่เจอรัชพร ไม่แต่นี่คุณผู้ชมส่งมาหาทางออกให้ว่าไงรู้ไหม
คุณเลื่อยเสาโคงออกนะแล้วต่อหลังคายาวไปถึงบ้านเพื่อนบ้านเลย
แบ่งกันจอด อ่าก็เคลียร์กันกันแล้วกัน